คุณลุงจักรยานยนต์รับจ้างวัยหกสิบสี่ปีท่านหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าก็ขี่จักรยานยนต์อยู่ในซอยดีนี่แหละ
มีรถทัวร์โดยสารสวนทางมา ระหว่างที่สวนกันเนี่ย
ประตูช่องเก็บสัมภาระของรถทัวร์ที่มันอยู่ข้างตัวรถ
แล้วมันอยู่ต่ำหน่อยมันเปิดออกมาพอดี

ก็เลยชนกันฮะอ๋อนี่ครับ ประตูเหล็กด้วยนะคะ
คุณลุงเสียชีวิตนะฮะ เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเก้าโมงเช้าวันนี้ครับ
ในท้องที่ของสนพระขนงนะฮะตำรวจได้รับแจ้งเหตุ
อุบัติเหตุรถจักรยานยนต์กับรถทัวร์โดยสารเนี่ยที่เฉียวชนกันแล้วก็มีผู้เสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือในซอยศรีนครินสี่สิบ
แขวงหนองบอนเขตประเวทกรุงเทพนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิต คือนายสวัสดิ์พึ่งความรู้อายุหกสิบสี่ปี
เป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างหน้าคอนโดในระแวกนี้นะครับ
ในสภาพที่เสียชีวิตก็คือคว่ำหน้าอยู่กับพื้นถนน
มีบาดแผลขนาดใหญ่ที่คอลึกประมาณสองนิ้วนะฮะ
เราสอบถามไปยังผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
ก็คือเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อว่านายมณัฐเอกวงนะฮะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ครับขณะเกิดเหตุเมื่อช่วงสายสายวันนี้
นายสวัสดิ์ขี่จักรยานยนต์กลับจากการไปส่งผู้โดยสาร
แล้วกำลังเข้าซอยเพื่อจะไปยังวินของตัวเอง
อยู่หน้าคอนโดซอยศรีนครินสี่สิบนะครับ
เขายืนยันว่าขี่มาไม่เร็วนะสำหรับคนที่เห็น
แล้วเนี่ยฮะ จังหวะที่สวนกับรถทัวร์ซอยนี้ซอยแคบด้วยครับ โอ้โห
คือมีแค่ฝั่งละหนึ่งช่องจราจรก็ทำให้มันติดกันใกล้กัน ค่ะ
ทัวร์ที่ขับสวนทางมาจู่ฝาช่องเก็บสัมภาระ
มันเปิดออกมาฮะมันเด้งออกมายังไงไม่รู้นะครับ
แล้วก็ทำให้ผู้เสียชีวิต หักหลบไม่ทัน
เหลี่ยมของฝาช่องเก็บสัมภาระรถทัวร์ ช่วงที่มันสวนกันผ่านกันนะคุณรัชพร
มันปาดเข้าที่คอ คือถ้าดูจากกราฟิกเมื่อสักครู่เนี้ย
ระดับความสูงที่ออกมาก็คือระดับคอพอดีเลย
แล้วลึกสองนิ้วอะ โอ้โหมันลึกเข้าไปแบบนั้นเลยอะครับ โอ้โห
คือรถเนี่ยล้มลงฮะแล้วคุณลุงสวัสดิ์ก็นอนอยู่กับพื้นฮะ

แล้วก็วินมอไซค์แบบนี้สวนมา มันเข้าจังหวะพอดี
มันไม่ได้คมอะไรนะมันเป็นเหลี่ยมแบบนี้เหลี่ยม
เหมือนกับโต๊ะเหล็กแหละเหลี่ยมแบบนี้

เสมอกันกับวิ่งแบบนี้
แบบมาแล้วแบบนี้แหละ

โดนเข้าคอแล้วก็แกก็
แกก็ม้วนลงมาตัวนี้
ผมที่ขับตามมาเขาบอกว่า

มันเด้งขึ้นเองเขาไม่ได้ตั้งใจไง

ใครจะไปคิดว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ
คนขับรถทัวร์โดยสารคันนี้นะครับ

หลังเกิดเหตุเขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะฮะ

เปิดออกมาตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้
หลังเกิดเหตุเขาก็รอให้ปากคำกับตำรวจ

กับภรรยาของผู้ตายเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ส่วนภรรยาของลุงสวัสดิ์นะครับ
บอกว่าไม่คาดคิดว่าสามีจะมาเสียชีวิตแบบนี้
ปกติสามีเป็นคนระมัดระวังตัวมากไม่ขี่รถเร็วขี่จักรยานยนต์รับจ้างในวินซอยนี้มาหลายสิบปี
แล้วไม่เคยมีอุบัติเหตุร้ายแรงอะไร ก่อนเกิดเหตุยังถามสา
วินก็ได้คือวันนี้เมียบอกว่า

เพราะว่าเมียเพิ่งไปผ่าตัดมา
คือเสาหลักของครอบครัว ภรรยาของลุงสวัสดิ์ยังตั้งข้อสงสัยว่า
ทำไมรถที่มีช่องเก็บของแบบนี้มีประตูเปิดปิดทั่วตัวแบบนี้เนี่ย
ทั่วตัวรถเนี่ยไม่ตรวจสอบสภาพรถให้ดี
ถ้าฝาช่องเก็บสัมภาระมันชำรุดมันพังเสียหาย
ก็ควรจะซ่อมให้ดีก่อนหรือไม่ก่อนจะเอารถออกมาวิ่ง
คือคุณจะมาบอกว่าไม่รู้เปิดมาได้ยังไงอย่างนี้มันไม่ได้
มันไม่ใช่ข้ออ้าง ครับตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ก็คือช่างมาตรวจสอบสภาพรถคันนี้นะครับว่าตกลงแล้วมันเกิดจากความประมาท
หรือว่ามันเกิดจาก อุปกรณ์ฝาช่องเก็บของชำรุดจริง
ทำไมมันถึงเปิดออกมาเองขณะรถขับเคลื่อนอยู่บนถนนจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
ตอนนี้ก็สอบปากคำคนขับรถทัวร์ไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอหลักฐานทางการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมนะครับ
นิติวิทยาศาสตร์ส่วนศพของผู้เสียชีวิตพรุ่งนี้ครอบครัว
จะไปรับศพมาประกอบพิธีทางศาสนานะครับขณะที่ทางเจ้าของบริษัทรถทัวร์บอกว่า
เยียวยาชดเชยให้กับครอบครัวของผู้ตายอย่างดีที่สุดสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ใช่เพราะว่าคือมันไม่มีปีไม่มีขลุยเลยอะค่ะ
นี่คุณผู้ชมหลายท่านส่งคอมเมนต์มาในเฟซบุ๊คไลฟ์นะครับบอกว่า
อาจจะเป็นเพราะว่าปิดประตูไม่แน่นคือคือพอเปิดเอาของลงอะค่ะ
จังหวะปิดอะปิดไม่แน่นปิดไม่สนิทพอถึงเวลาเวลาขับไปเจอลูกระนาดหรือเจออะไรนิดนึง

ซึ่งมันปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้สำหรับคนที่เป็นผู้ที่มีหน้าที่ขับรถหรือว่าดูแลรถคันนี้